เรื่องสำคัญที่ถูกพูดถึงเยอะมากในวันนี้
สลับชนิดกันคนละยี่ห้อกัน
วันนี้นะคะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
มีมติออกมาสี่ข้อหลักนะคะ
ประเด็นหลักที่ว่านี้ก็คือหนึ่ง
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สลับชนิดกันค่ะ
ใครฉีดเข็มแรกซิโนแวค แล้วรอคอยเข็มที่สองเนี่ยค่ะ
ระยะห่างก็คือ สามถึงสี่ สัปดาห์
เชื่อว่าจะมีประสิทธิภาพป้องกันเชื้อกลายพันธุ์
สายพันธุเดลต้าหรืออินเดียได้
โดยที่ประชุมใช้คำว่าให้ดำเนินการได้ทันที
แต่ไม่ได้บอกวันเป๊ะนะคะว่าเมื่อไหร่
ใช้คำว่าดำเนินการได้ทันทีอันนี้คือสลับชนิดกันนะคะ

ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ฉีดห่างจากเข็มสอง สามถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นไป
จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุด
เข็มสามที่จะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า

ในสถานพยาบาลลดเวลาการรอคิวนาน
ประเด็นที่สี่ก็คือแนวทางในการแยกกักตัวที่บ้าน

สำหรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงหรือว่าอาการสีเขียวนะคะ
ฟังเสียงในอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ปัจจุบันการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องและบางสายพันธุ์
ยังไม่ตอบสนองต่อวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบัน นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันนะครับว่าวัคซีนที่ทุกท่านได้รับไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาเนี่ยยังมี คุณสมบัติในการป้องกัน นะครับ การติดเชื้อในระดับหนึ่ง
แต่คุณสมบัติในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการหนัก
และไม่ให้เสียชีวิตนะครับยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับ
ไม่ได้ ลดเหมือนตามที่เป็นข่าว
หรือว่าเป็นการคาดการณ์ของคนบางกลุ่มนะครับ
และหลังจากนั้นนะครับอีก สามถึงสี่ สัปดาห์
การฉีดแบบนี้จะเป็นตัวกระตุ้นประสิทธิภาพ
ภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้นนะครับ
ที่เป็นตัวเลขในห้องปฏิบัติการที่ชัดเจน
แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถสามารถต่อต้านสายพันธุ์เดลต้าได้ดีขึ้น
เนื่องจากภูมิคุ้มกันจะอยู่ในระดับสูงได้เร็ว
แต่จะใช้ระยะเวลาในการสร้างภูมิคุ้มกันได้สั้นกว่า
เราจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบสอง สัปดาห์ถึงจะฉีดเข็มที่สอง
นะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้เราก็จะล่นระยะเวลาการสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้เร็วขึ้น
ครับอันนี้เป็นกรณีแรกซึ่งมีความน่าสนใจ
ส่วนกรณีที่มีอีกคดีหนึ่ง
จะยังไม่สลับวัคซีนกันนะครับก็จะฉีดเหมือนเดิม
นะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็เห็นชอบนะครับว่า นี่นะคะ
เนี่ยวันนี้มีคำถามตามมามากมายเลย แล้วรอเข็มสาม
คุณผู้ชมบอกว่าอย่าเพิ่งพูดไปถึงขนาดนั้นได้ไหมรอเข็มหนึ่งอยู่เลย
คือเท่าที่ฟังจากเจ้าหน้าที่วันนี้เนี่ยท่านบอกว่าการที่จะฉีดเข็มสาม
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรด่านหน้าก่อน
ใช่ค่ะถ้าถามว่าในต่างประเทศมีการฉีดสลับยี่ห้อแบบนี้บ้างไหมก็มีบ้างนะคะ
ในหลายประเทศที่มีการสลับยี่ห้อวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ว่า